คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เพื่อนคู่หู
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
มักจะเป็นคำถามที่ส่งเข้ามาแล้วก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง
ก่อนจะขอคำแนะนำอะนะคะแต่อันนี้เนี่ยพี่อ้อยเข้าไปอ่านในอีเมล
แต่บางคำถามแปลกดีไม่ได้ขอปรึกษาค่ะขอคำคม
คือฟังดูเป็นเวทมนต์คาถายังไงบอกไม่ถูกนะคะ
ก็อาจจะเป็นได้ว่าบางประโยคพอจำง่ายก็เก็บเอาไว้เตือนใจกันได้นานๆ
และก็จะดูจากคำคมหลายๆคำคมที่มีน้องๆส่งมาแล้วบอกว่า
หนูชอบประโยคนี้มากเลยค่ะหนูรอดด้วยคำคมประโยคนี้เลยนะ
แต่พี่อ้อยยังคงยืนยันเสมอนะคะคำคมไม่ช่วยอะไรถ้าสักแต่โดนใจแต่ไม่ทำ
ถ้าบังเอิญรู้ว่าประโยคนี้ดีจังเลย เอาไว้เตือนตัวเองค่ะ
เพื่อจะบอกตัวเองว่าเราทุกคนต้องรอดแม้ว่าคนที่เรารักเขา
หนีไปกอดคนอื่นแล้วก็ตาม คำคมแรกเลยค่ะ อันนี้ทีมงานเลือก
เขาบอกว่าเขาชอบประโยคนี้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร
แต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี แน่นอนค่ะ
ตอนพี่อ้อยคิดถึงประโยคนี้เนี่ยคิดถึงชีวิตตัวเองด้วยส่วนหนึ่ง
เวลาที่เราเทียบชีวิตตัวเองกับชีวิตใครๆ มักจะเจออันหนึ่งคือ
แหมถ้าเป็นชีวิตแบบคนนั้นก็ดีสินะ แหมทำไมเราไม่เป็นเหมือนบ้านนั้นนะ
แหมทำไมเราไม่เป็นเหมือนสเตตัสที่คนนี้ตั้งนะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เปรียบเทียบกับคนอื่นๆเราจะแอบด้อยค่าชีวิตตัวเองไปโดยอัตโนมัติ
ซึ่งบางทีมันไม่เกี่ยวอะค่ะ คนทุกคนมีมุมน่าอิจฉาและน่าสงสารแตกต่างกัน
และสิ่งหนึ่งที่พี่อ้อยมักจะพูดเสมอ ชีวิตของใครมองอยู่ไกลๆยังไงก็สวย
อยู่ด้วยอาจเป็นอีกแบบ และแน่นอนต่อให้ชีวิตเรามีไม่เท่าใครๆ
ความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไรนะแต่อยู่ที่เรารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เรามี
โดยเฉพาะเรื่องของการมีแฟนนะคะ คือบางคนเวลาฟังเรื่องความรักของคนอื่น
ดีจังเลยอะถ้าฉันได้มีใครสักคนคงจะดีมากเลยสินะ
อะก็ไม่แน่เสมอไป การมีแฟนไม่ได้แปลว่าเรามีค่า
หลายๆครั้งไม่มีใครแต่เราก็ยังมีค่าได้ด้วยตัวของเราเอง
เพราะคุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่เขาเลือกหรือไม่เลือก แต่การมีคุณค่าของเราอยู่ที่เราวางตัวยังไง
ไม่มีเขาเรายังมีค่าค่ะทุกคน เรื่องของแฟนน่ะ นานๆมาทีขอให้ดี
อย่ามาแบบถี่ๆแต่ไม่จริงใจ แค่ถ้าเราโสดก็ต้องโสดให้มีความสุข
เวลาที่มีคู่ก็ต้องมีคู่อย่างมีความสุขค่ะ ถ้ามีคู่แล้วทุกข์ก็ต้องหนีไปมีความสุขกับความโสด
หรือแม้แต่นะคะ มีคู่อยู่นี่แหละ ต่อให้มีคู่เราก็ต้องอยู่เป็นโสดให้เป็น
เพราะไม่รู้ว่าวันหน้าหรือวันไหนๆเราต้องกลายเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
และสำหรับคนโสดนะคะตอนนี้สุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเราค่ะยังไม่ต้องเอาไปผูกขาใคร
ถ้าวันไหนมีคนอยากมาขอแบ่งปันความสุขใกล้ๆก็ค่อยๆใช้เวลาในการดูใจกัน
เพราะโสดก็แค่หาวิธีแก้เหงา ดีกว่าต้องนั่งเศร้าถ้าเขาไม่ใช่
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอคนน่ารักมากพอให้สละความสุขซึ่งความโสดค่อยโดดจากคานนะคะ
เพราะพี่อ้อยเคยเจอจริงๆนะใครก็ได้ค่ะเข้ามาในช่วงเวลาที่อ่อนแอของหนูพอดี
ตอนนี้หนูอยากมีใครสักคน จริงๆพี่อ้อยไม่อยากให้เป็นใครสักคน อยากให้รอใครคนนั้น เห็นไหมคะว่ามันต่างกัน
ใครสักคนคือใครก็ได้เดินผ่านมาแต่ใครคนนั้นคือคนที่ทำให้เราต้องมีความสุขมากพอ
ในการเดินหน้าไปด้วยกันกับเขาและความรักในตัวเองไม่ว่าจะรักใครเรายังต้องรักตัวเองอยู่นะ
ไม่ได้แปลว่าตอนโสดนะคะรักตัวเองแต่พอมีความรักหนูรักเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยแบ่งนะคะ
แบ่งมาสักนิดสักหน่อยให้ตัวเองนะอย่างน้อยรักตัวเองให้ได้ครึ่งหนึ่งที่รักเขา
เราก็รอดแล้วโสดไม่โสดอยู่ที่น้องสุขไม่สุขหรือมีทัศนคติกับความโสดยังไง
อันนี้แหละค่ะ ความสุขจะต่างกันมากทีเดียว โสดแบบประเภทที่รอใครสักคนมาเติมเต็มเดินตัวพล่องๆ
ถ้าไม่มีใครมาเติมเต็มชีวิตฉันคงพังมาก กับโสดบางคน โสดแบบที่ก็โอเคนะ
มีความสุขกับการเดินหน้าไปไหนก็ตาม ไม่ต้องคอยรายงานใคร สุขทุกข์ขึ้นอยู่กับเรา
โสดเหมือนกันความสุขกับการมองเรื่องโสดยังต่างกันเลยนะคะ
อย่าให้รักเดียวเป็นเรื่องมหัศจรรย์และการนอกใจกันเป็นเรื่องปกติ
เชื่อไหมคะในการทำงานกับความรักของผู้คนมาเกือบยี่สิบปี ห้าถึงสิบ ปีหลัง
ปัญหาเรื่องการนอกใจมาเป็นอันดับที่หนึ่งจริงๆการทำผิดพร้อมกัน
ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่ผิดนะคะ ถ้าคิดว่าการนอกใจเป็นเรื่องธรรมดา
การเสียน้ำตาก็คือเรื่องปกติอะสิถ้าวันนี้เราทำใจไปแล้วว่า
เฮ้ยคนเรานอกใจกันทั้งนั้นแหละ ก็ต้องไม่เศร้าสิคะแต่ที่เศร้าๆกันอยู่เนี่ย
เพราะเรารู้นี่นา รักเธอฉันไม่เห็นมีใคร เธอรักฉันน้อยไปถึงนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาส
และแน่นอนค่ะพอจับได้ว่าคนที่เรารักนอกใจ ยังไงยังไงก็เสียใจ
ต่อจากนั้นมันมีแค่สองทางเลือก เดินต่อหรือพอแล้ว
ถ้าเดินต่อก็ต้องยอมรับให้ได้นะคะว่าความรักอาจจะคล้ายๆเดิม
ที่เพิ่มเติมคือความระแวง ไหวไหมล่ะ ที่ต้องรับมือกับความรู้สึกนี้
รักไประแวงไป หรือบางคนก็ต้องทำใจไปเลยอะค่ะ
เสี่ยงเป็นเสี่ยงกันฉันจะทุ่มเทความไว้ใจอีกตั้งหนึ่งนะ
แต่ถ้าเธอยังพังความไว้ใจ จบนะคะ จบแล้วนะคะ
ไม่มีการให้อภัยในครั้งต่อไปนะคะ หรืออีกแบบหนึ่งบางคนก็แกร่งพอค่ะ
จบเป็นจบ ไม่มีการให้อภัย เพราะนอกใจไม่ใช่เรื่องพลาด
แต่คือความประมาทที่เกิดขึ้นอย่างตั้งใจ ตั้งใจว่าเฮ้ยเขาไม่รู้หรอก
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาก็ไม่รู้นี่แหละค่ะความไว้ใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยาก
และลำบากจะเรียกคืน พี่อ้อยเคยเจอน้องคนหนึ่งค่ะ
จนวันหนึ่งมีลูกมาจริงๆและไม่ได้ไปทำกรรมวิธีทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
อยู่อยู่ลูกก็มา ปรากฏว่าพอเริ่มท้อง ความสุขน่าจะมาสิคะ
เพราะรอเขามาตั้งนานแล้วสามีนอกใจค่ะ
สิ่งที่น้องตัดสินใจคือ เลิกกับสามีเลย
เพราะน้องใช้คำนี้ว่าเขาทรยศหัวใจหนูได้นะแต่ทรยศหัวใจลูกไม่ได้
โอ้โหตอนนั้นยังบอกเลยว่าเอ้ยน้องน้องไม่ให้อภัยกันสักนิดนึงหรอ
ไม่ไหวค่ะพี่หนูไม่ชอบตัวเองตอนระแวง
ก็สุดแท้แต่ แต่ละคนถือสาเรื่องนี้ต่างกันแค่ไหน
บางคนเกลียดตัวเองที่ต้องอยู่กับความระแวงก็ตัดสินใจเจ็บแล้วจบไปเลยทีเดียว
ไม่อยากจะเจ็บไม่รู้จบ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดอยู่ที่ว่าจริตของแต่ละคนคืออะไร
และพี่อ้อยยังยืนยันค่ะถ้ารักมากความซื่อสัตย์ให้กันยากตรงไหน
มีบางคนชอบภูมิใจแปลกๆพี่คะจับได้ว่าเขานอกใจแต่ละครั้งเขาเลือกหนูตลอดเลยนะคะ
น้องคะถ้ารักกันมากพอ เขาจะไม่ขอแม้แต่นอกใจเพียงครั้งเดียวค่ะ
ไม่ใช่ว่านอกใจทุกครั้งแล้วเลือกเรา ปัญหาคือมันจะเจอบางครั้งที่นอกใจ
แต่ดันไม่เลือกเราอีกแล้ว ไม่ว่าจะยังไงพี่อ้อยอยากให้เราตั้งใจแบบนี้ก่อน
คนมีเจ้าของแล้วเราไม่ยุ่ง รักเธอฉันไม่มีใคร ถ้าเธอรักฉันน้อยไปแล้วนอกใจทุกครั้งที่มีโอกาส
ฉันก็มีสิทธิ์ในการตัดจบหรือเลือกเองเช่นกัน อย่ามัวแต่ให้คนทรยศเป็นคนเลือก
ตกลงเธอจะเลือกใคร คนซื่อสัตย์อย่างเราต่างหากที่ต้องเลือกนะคะ
มาถึงประโยคต่อไป รักกันไม่ต้องประกาศบอกใครแต่อย่าถึงขั้นซ่อนไว้จนไร้ตัวตน
ไอ้ความสัมพันธ์ที่บอกใครไม่ได้ อารมณ์คือรักเธออย่าบอกใคร เอ๊ะฟังดูเผินๆเหมือนรักมากนะคะ
แต่มันก็ยากที่จะไม่คิดนะว่าการมีฉันในชีวิตเป็นเรื่องน่าอายตรงไหน
รักกันให้เกียรติกันค่ะ เรื่องง่ายแค่นี้เอง ฉันรู้สึกดีที่มีเธอ
และพร้อมจะบอกใครๆเพื่อไม่ให้มีใครมาทับที่ฉัน
ความรักต้องไม่เป็นความลับเพราะพอเป็นความลับ ยากนักจะคิดในด้านดีนะคะ
ความสัมพันธ์ของใครก็ตามที่ต้องแบบเฮ้ยเธออย่าเพิ่งบอกใครนะ
ต้องซ่อนซ่อนซ่อนเราเอาไว้ บางทีต้องถามเหมือนกันนะคะ ทำไมต้องซ่อน
และถ้าจะซ่อน ซ่อนฉันไปถึงเมื่อไหร่ ทำไมหรือการบอกใครๆว่าเรารักกัน
เป็นเรื่องน่าอับอายตรงไหนช่วยถามเขาด้วยนะคะ
มาถึงประโยคต่อไปอันนี้ทีมงานเลือก ปัญหาในโลกมีอยู่สองอย่าง
ปัญหาที่ต้องแก้หรือแค่ยอมรับ
ในโลกนี้มีปัญหาสองอย่างนี้แหละค่ะความยากคือ
เรามัวแต่ไปนั่งแก้ปัญหาที่ต้องใช้การยอมรับ
ไม่รู้นะตั้งหลักง่ายๆเจอปัญหาไหนก็ตามค่ะถามตัวเองก่อนว่า
ปัญหาที่เราเจอตรงเนี้ยเป็นปัญหาที่ต้องแก้ ลองหาวิธีแก้ให้ได้ก่อน
ค่อยๆคิดค่อยๆรับมือกับปัญหากันไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม
สุดมือสอยก็ต้องปล่อยวางค่ะเข้าสู่โหมดการยอมรับ
ว่าเนี่ยคือสิ่งที่แก้ไม่ได้คราวนี้รับมือไปตามอาการ
ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานหรือเรื่องความรัก
ก็ต้องใช้หลักสูตรนี้แหละ ลุกขึ้นมาแก้ก่อน พยายามแก้ แก้ แก้
แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆฉันจะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง
ทั้งสองอยู่ที่มือของเราแต่ถ้ามือของเรา
ปั้นก็แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างก็แล้ว
สุดต่อจากนี้แล้วแต่ฟ้าค่ะ ประโยคต่อไป
เมื่อวานรัก วันนี้รัก พรุ่งนี้ไม่รู้แล้ว
นี่แหละค่ะ โลกสอนความเปลี่ยนแปลงให้เราเรียนรู้ทุกวัน
โรคภัยไข้เจ็บไม่ได้เรียงตามลำดับวัยอีกต่อไปแล้วนะคะ
คนทุกคนเรามีช่วงเวลาเดียวเท่านั้นที่ได้ใช้เวลาด้วยกัน
สุดแท้แต่จะหมดอายุรักหรือหมดอายุไขและไม่รู้ด้วยว่าอะไรมาก่อน
อยู่และดูแลกันให้ดีที่สุดค่ะในวันที่ความรักยังเป็นของเรา
อย่าให้คนบางคนมีค่าที่สุดตอนหลุดมือ
อย่าเห็นคุณค่าของคนบางคนตอนหมดเวลา
เลิกบอกตัวเองสักทีว่าถ้ารู้อย่างนี้ บอกตัวเองเลยค่ะ
ให้รู้ตั้งแต่วันนี้เราจะได้ไม่เสียเวลาสักวินาทีที่จะละเลย
ความรู้สึกของกันและกันนะคะ ประโยคต่อไป
คู่ชีวิตไม่ใช่แค่คนที่ใช้ชีวิตคู่
แต่คือคนที่อยู่และจับมือฝ่าฟันกับทุกๆวันไม่ว่าจะเจออะไร มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ อย่ารู้สึกว่าอยากให้เธอ
เฉพาะตอนที่มีความสุข ตอนที่มีความทุกข์ฉันหนีไปทุกข์คนเดียว ไม่มีใครอยากจะเป็นแค่โหมดของความสุขของเธอเท่านั้น
เราอยากสู้ด้วยกันในวันที่ทั้งทุกข์และสุขค่ะ
สุขก็เล่าเศร้าก็ฟ้องกันหัวเราะด้วยกัน
เสียงหัวเราะจะดังขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าร้องไห้ด้วยกัน
เสียงสะอื้นจะเบาลงเรื่อยๆค่ะ คนหนึ่งคือเบรก อีกคนต้องเป็นคันเร่ง
ไม่ได้เห็นด้วยกันทุกอย่างแต่ไม่เคยรังเกียจความต่าง
เพราะไม่ว่าวิธีคิดจะต่างกันแค่ไหนขอให้เรื่องเดียวที่เหมือนกันคือ
รักกันนะคะ ทุกคนอยากมีคู่ชีวิตคู่คิด
ไม่ได้อยากมีแต่คู่นอนหรืออยากมีแต่คู่รักที่มีแต่โหมดหวานอย่างเดียว
ในโหมดทนทุกข์ทรมานฉันก็อยากร้องไห้เป็นเพื่อนเธอเช่นเดียวกัน
นี่คือบางส่วนค่ะที่ทางพี่อ้อยและทีมงานเห็นว่ามันน่าจะเป็นข้อคิด
และก็เป็นคำคมที่สามารถจะเตือนการใช้ชีวิตของเราได้
ไม่อยากให้เป็นแค่การพูดลอยอยากให้เอาไปปรับใช้
ที่เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราได้ด้วย
สิ่งที่พี่อ้อยพูดไปไม่ได้แปลว่าพี่เก่งกว่า
แต่อย่างน้อยพี่อ้อยมีเวลาในการฟังความอ่อนแอของผู้คน
กลั่นกรองมาเป็นวิธีคิดที่เราสามารถเอามาแบ่งปันกับทุกชีวิตที่นั่งติดตาม
ยังไงก็ตามใครมีคำไหนอยากจะมีการมาแลกเปลี่ยนกัน
หนูชอบประโยคนั้นหนูชอบประโยคนี้จริงๆที่เลือกมานี่แค่บางส่วนเองนะคะ
ยังมีอีกหลายประโยคเลยแชร์กันได้น้องชอบประโยคนั้นประโยคนี้
ขอบคุณที่สุดที่ติดตามกันมาโดยตลอด
ด้วยวิธีคิดของเราทุกคนนะคะขอบคุณมากๆที่แวะเวียนมาฟัง
และใจไปพร้อมๆกันขอให้ความรักยั่งยืน
ขอให้เรารักตัวเองมากพอก่อนที่เราจะรักใครและที่สุดแล้ว
ถ้าความรักทำให้เราเจ็บรักตัวเองเราจะรอดขอบคุณมากเลย